งานแต่งโอละเวงที่จังหวัดกระบี

บอกฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยอยู่ดีมาเทงานแต่งได้ยังไง
จะยกขันหมากไปขอเนี่ยตอนแปดโมงเช้าอยู่แล้ว
แจ้งมาตอนเช้ามืดบอกไม่แต่งแล้วไม่พร้อม
ไม่พร้อมกลับไปก่อนเลื่อนได้ไหม อ้าวยังไง
สุดท้ายเนี่ยเธอบอกเธอปลอมเอารูปของผู้ใหญ่บ้าน
มาแอบอ้างใช้ทุกคนไม่รู้เรื่อง
นี่นะฮะนี่ตอนที่ไปถ่ายภาพพรีเวดดิ้งกัน
ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้วนะฮะ
สุดท้ายไม่ได้แต่งนะครับ ฝั่งของเจ้าสาวเนี่ย
เมื่อวานนี้เราก็คุยไปรอบหนึ่งแล้ว
เธอบอกว่า เธอเนี่ยท้องจริง แล้วลูกเนี่ยหลุดไป
ใช่ค่ะ ท้องได้สามเดือน ถึงวันแต่งเนี่ย
เธอยอมรับว่าเธอไปเอาภาพของผู้ใหญ่บ้าน

เป็นหลานค่ะ แต่บอกทางฝั่งเจ้าบ่าวว่าเป็นลูกบุญธรรม

ทีนี้เธอบอกเธอมีหลักฐานอย่างนี้นะฮะ
วงจรปิด ในวันที่เตรียมขบวนขันหมากกันเนี่ยนี่เจ้าสาวนะครับเจ้าสาวบอก
นี่เห็นไหมที่หน้าบ้านเนี่ยนะที่กระบี่นะฮะ ยังไปเตรียมข้าวเตรียมของกันอยู่เลย
เดี๋ยวจะมีรถคันนึงเนี่ยขับเข้ามานะรถกระบะนะครับ เธอเนี่ยก็มากับเจ้าบ่าวนั่นแหละนะ
วันนั้นเนี่ยเจ้าสาวบอกยังมาช่วยยกขันหมากลงจากรถกระบะของเจ้าบ่าวเลย นี่มาแล้ว นี่นะฮะ
เจ้าบ่าวนี่นั่งอยู่หลังกระบะอ่า นี่นะฮะประมาณ ช่วงกลางดึกนะครับที่เตรียมของกันอยู่
ตีสองนะสิบสามสิงหาคมวันที่ในกล้องวงจรปิดอาจจะไม่ตรง นั่นเห็นเจ้าสาวไหม

หนูยังมาช่วยยกขันหมากเตรียมข้าวเตรียมของอยู่เลย
ตีสองสิบสามสิงหาคมแต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือนี่คือภาพสุดท้ายที่คนฝั่งบ้านเจ้าบ่าวเขาเห็นเธอ
งานแต่งอย่างกระทันหัน ทั้งทั้งที่ความจริงแปดโมงเช้าเนี่ย เดี๋ยวจะยกขันหมาก
ไปบ้านเจ้าสาวแล้ว ทางฝั่งเจ้าบ่าวก็เลยไปแจ้งความเอาไว้นะฮะเพื่อเรียกค่าเสียหาย
จากทางเจ้าสาว วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่กระบี่นะ
ครับนี่เจ้าเบาฮะ แม่ เขาบอกตอนนี้เขาอับอายเหลือเกิน ถูกคนล้อคนว่าบอกเป็น
ม่ายขันหมาก วันนี้คุยไปคุยมาคุยกับคุณระวีการนี่เปิดใจไปเปิดใจมานี่
น้ำตาไหลเลยนะครับ เขาบอกเขายอมรับว่าโง่ที่ไปหลงรักผู้หญิงคนนี้ ได้เจอกัน
บอกว่าท้อง เขาบอกเขาก็เชื่อนะเพราะฝ่ายหญิงเนี่ย ส่งที่ตรวจคันมาให้ดู
ว่าเนี่ยล องตรวจครรภ์ดูแล้วมันท้อง เจ้าบ่าวบอกเขาดีใจมากนะเขาอยากแต่งงานเลยนะ อืมค่ะ
เขาพร้อมรับผิดชอบเลยพร้อมเป็นพ่อของเด็กอยู่แล้วนะเจ้าสาวเนี่ยบอกโอ้โห
เป็นลูกบุญธรรมของผู้ใหญ่บ้านด้วยเขาก็ยิ่งยินดีเลยนะจะได้เมียเป็นเป็นลูกของผู้ใหญ่บ้าน
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เขาอับอายมากใครก็บอกว่าม่ายขันหมากไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
เจ้าบ่าวบอกว่าตอนนี้หมดรักเจ้าสาวแล้วนะฮะ นี่ตอนที่ไปลองชุดแต่งงานกัน
ทำทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดแล้วอะ สุดท้ายไม่ได้แต่ง เลยฝากบอกไปถึงเจ้าสาว

อยากจะฝากไปบอกเจ้าสาวยังไง ผมก็อยาก
บอกว่าอย่าไปตามกับคนอื่นไปนี้นะกับ
ผมมันเขนี่กับคนอื่นมันเกือบจะได้นะ
อย่า เล่ว่าเขามาบ้านผมก็เล่ว่าเมื่อน่ะผมไม่มีพี่น้องเลย
ทางฝั่งแม่ของเจ้าเบ่านะครับบอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเจ้าสาวเนี่ยปลอมเฟซบุ๊คผู้ใหญ่บ้าน
เพื่อพิมพ์มาบอกว่าขอเลื่อนงานแต่งไปก่อน
เดี๋ยวขอดูเฟซบุ๊คที่เขาพิมพ์มาหน่อยนะ
นี่ฮะ ที่เขาบอกขอเลื่อนไปก่อนความจริงต้องแต่งวันที่สิบสาม สิงหาคม
แต่ขอเลื่อน ไม่ได้แต่ง
ที่เจ้าสาวเนี่ยอ้างว่าท้องเนี่ยแม่เจ้าบ่าวบอกว่าตอนแรกก็เชื่อ

ดูด้วยว่าท้องจริง แต่อยู่เนี่ยมาอ้างว่าลูกหลุดไปแล้ว
นี่เห็นไหมฮะ แต่สามเดือนเขาอันตราซาวน์เห็นอย่างนี้แล้วเหรอ
กำลังจะถามเหมือนกันเลยค่ะว่าเอ๊ะสามเดือนเขาเขาเห็นขนาดนี้เลยเหรอ
แต่เจ้าบ่าวเนี่ยบอกเขาส่งที่ตรวจคันมาให้ดู
ผลการเทสการตรวจ เอาเป็นว่าทางฝั่งเจ้าเบ่าเนี่ยเขาก็เชื่อแหละ
แต่พอมาบอกว่าลูกหลุดไปแล้วเนี่ยแม่เจ้าบ่าวบอกว่าเด็กสามเดือน
ถ้าเกิดลูกหลุดหรือจะกี่เดือนก็แล้วแต่เนี่ย
คนที่จะแท้งลูกเนี่ยต้องเสียเลือดเยอะมากเลยนะ
คือน่าจะต้องแบบเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างนั้นเลยอะ
นี่ไม่เข้าโรงพยาบงโรงพยาบาลอะไรเลยเหรอ ยังอยู่ด้วยกันถึงตีสองคืนวันนั้นที่เตรียมขันหมากอะ อ่ามีพิรุธใช่ไหม อ๋อ
แล้วเวลาที่จะไปสู่ขอนะ บอกบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวไปหาผู้ใหญ่ที่บ้านก่อนไหม
ฝั่งเจ้าสาวบอกพ่อป่วยบ้างแม่ป่วยบ้าง พ่อไม่อยู่บ้าง
เอาเป็นว่าทางฝั่งเจ้าบ่าวบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยขอแจ้งความก็แล้วกัน
เพราะเคยบอกไปแล้วว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้น
ตอนที่ ไปไปที่บ้านหน่อยไหมจะได้คุยกันหน่อยผู้ใหญ่สองฝ่าย
เขาก็จะส่งรูปมาให้ดูบอกเนี่ยแม่นอนอยู่โรงพยาบาลค่ะ
แม่ป่วยมั่งพ่อป่วยมั่ง เอาเป็นว่าทางฝั่งเจ้าบ่าวเขาบอก อ๋อ
เขาขอเรียกร้อง เงินค่าเสียหายในการเตรียมจัดงานแต่งทั้งหมดเนี่ย
ห้าหมื่นบาท พอบอกไปทางฝั่งเจ้าสาวบอกว่าไม่มีเงิน ค่ะ

แล้วคุณเสียได้เท่าไหร่ เขาตอบว่า ไม่มีอย่างเดียว
ก็คือไม่มีเท่าไหร่ก็ไม่มีเพราะว่าตอนนี้ ก็รู้กันอยู่นะ
เออแค่นั้นแหละแต่พี่ก็บอกว่า
เออถ้าอย่างนั้นก็ เรื่องมันถึงโรงพักแล้ว
พี่ก็แจ้งความไว้แล้วนะก็ถึงโรงพักมัน
บางทีมันก็ต้องถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล

ถ้าสู้คดีพี่ก็โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะแม่ก็สู้ค่ะ
ปกติเราจะเจอแต่ผู้ชายเทใช่ไหมเจ้าบ่าวเท ใช่

ฝั่งเจ้าบ่าวบอกว่าที่เขากังวลก็คือตอนที่คบกันอยู่เนี่ย
ก่อนจะถูกเทงานแต่งฝั่งเจ้าสาวให้เขาเซ็นธุรกรรม
เอาไว้หลายสิ่งหลายอย่าง เหมือนเซ็นเอกสารอะไรสักอย่าง
เอาไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินซึ่งเขาไม่รู้ว่าคืออะไร
ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ยังไม่มีเรื่องเกิดขึ้นก็เลยไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า อื
เอาฟังทางฝั่งเจ้าสาวบ้างนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณระวีการไปคุยอีกครั้งหนึ่งนะฮะเธอยืนยันกับเราว่าเธอท้องจริง
ตั้งท้องได้สามเดือน แต่ไม่ได้ไปฝากท้องกับทางโรงพยาบาลนะ
แล้วเด็กเนี่ยมันหลุดไปช่วงเดือนกรกฎาคมก่อนจะถึงวันแต่งสิบสามสิงหาคม
ลูกเนี่ยหลุดออกไปโดยไม่ทราบสาเหตุ
เพราะต้องการเลื่อนงานแต่งไปก่อน แต่เธอขอยืนยันว่าไม่ได้ยกเลิกนะ
ไม่ได้เทแค่อยากเลื่อนไปก่อนเพราะเธอยังไม่ได้บอกพ่อกับแม่
เรื่องจะแต่งงาน เธอก็เป็นแค่หลานของผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ได้เป็นลูกบุญธรรมเธอยอมรับนะฝั่งเจ้าเบ่าเองเนี่ย
ไม่ให้โอกาสเธอเลย แล้วยังเอาเรื่องของเธอเนี่ยไปออกสื่ออีกทั้ง
ทั้งที่ตัวเธอแค่ต้องการเลื่อนงานแต่งเท่านั้น

ตีห้าของวันที่สิบสามใช่ไหม ค่ะ

แต่คุณเจเจเจ้าของร้านพรีเวดดิ้งที่
บ่าวสาวเข้าไปถ่ายรูปกันไว้นะฮะ
แล้วก็จะมีเรื่องของการจัดงานแต่งด้วยนะ

เขาบอกทางร้านเนี่ยรู้ตั้งแต่เย็นวันที่สิบสองสิงหาคมแล้วนะ
บอกว่าญาติตาย เลยยังจัดงานแต่งไม่ได้ เขารู้ก่อนแล้ว เย็นสิบอืม
สิงหาคมแม่เจ้าบ่าวให้ญาติเนี่ยมาเช่าชุดถือขันหมากเพื่อ
ใช้วันที่สิบสาม ทางร้านยังเอกใจบอกเอ้า ก็เจ้าสาวเขาบอกเลื่อน
งานแต่งไม่ใช่เหรอ ก็เลยโทรไปหาเจ้าสาว เจ้าสาวบอกอ๋อไม่
เลื่อนแล้วไม่เลื่อนแล้วแต่งเหมือนเดิม แต่สุดท้าย ตอนเช้าต้อง
นัดมาอะไรกันอีกเพราะว่ามันต้องมีเรื่องของการจัดงานแต่ง
ก็ไม่มาอีกก็เพิ่งมาทราบว่าเอาเขาเทงานแต่งกันแล้วเอาเป็น
ล่าสุดเนี่ยทางแม่ของฝั่งเจ้าสาวก็ยอมรับว่าลูกสาว
ผิดนะฮะแต่อยากขอความเห็นใจจากจากทางฝั่งเจ้าบ่าวด้วยเพราะ
เรียกค่าเสียหายมาห้าหมื่นบาท ทางฝั่งเจ้าสาวบอกว่า ไม่มี ค่ะ